มาดูกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องของนายตำรวจท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ
ทำหน้าที่สองอย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีด้วย
กลายเป็นขวัญใจประชาชนเลยล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะคุณตำรวจที่จับไม้กวาดคนที่ คนไหนนะคะ
เดี๋ยวดูไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่คือนี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางถนน
แล้วคุณตำรวจเนี่ยนอกจากจะมาช่วยดูแลเรื่องคดี
ก็มาช่วยเก็บกวาดถนนถนนด้วยนะคะคนซ้ายมือริมจอเนี่ยนะคะ
เครื่องแบบมาเต็มยดเลยนะก็ช่วยเก็บกวาด
ไม่มีเขินอายเลยนะ ถูกไม่แคร์สายตาใครเลยนะคะ
หลังจากที่รถชนกันในตะบนกุฎป่องอำเภอเมืองเลย
ชาวบ้านเห็นแล้วก็ปลื้มสิคะถ่ายภาพลงโซเชียลก็ได้รับความชื่นชมกันอย่างกว้างขวาง
โอ้โหผมเห็นอย่างนี้แล้วผมเชื่อเลยไม่ใช่แค่ประชาชนที่ปลื้ม
ถ้าพี่เขามีภรรยาหรือมีแฟนแล้วเขาน่าจะปลื้มด้วย
แล้วก็ เป็นที่ ผู้บัญชาเขาเรียกผู้บังคับบัญชาก็ชื่นชมด้วยนี่นะคะ เก็บกวาดบ้านดีดี
หมวกใบหนึ่งที่สวมอยู่นะคะก็คือหมวกของผู้พิทักษ์สันติราช
เป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบรามสถานีตำรวจภูทรเมืองเลย
รหัสประจำตัวคือเจ็ดศูนย์เจ็ด ส่วนหมวกอีกใบที่ทำหน้าที่อยู่ก็คือเป็น ครับ
กู้ภัยสว่างคีรีธรรมรหัสสว่าง

คุณนิวนาวคุณกำลังบอกอะไรหรือเปล่า
ก็บอกรหัสประจำตัวปฏิบัติหน้าที่ของคุณตำรวจท่านนี้

เนี่ยค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ อ้าว เจ็ดศูนย์เจ็ดนะ
คุณผู้ชมคุณตำรวจเขาบอกว่าทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ
นอกจากจะทำหน้าที่เจ้าพนักงานในเรื่องของคดีแล้ว
ก็ยังทำหน้าที่เก็บกวาดเศษกระจกที่แตกกระจาย
เพื่อความสะอาดความปลอดภัยของประชาชนด้วยล่ะค่ะ
เป็นจิตวิญญาณของผมไปแล้วแหละนะครับ เป็นจิตวิญญาณไปแล้ว
ส่วนงานตำรวจผมก็ มีโอกาสสอบเมื่อปีห้าห้านะครับ
สอบแล้วก็ ไปฝึกไปเรียนมาบรรจุ
จน เริ่มรับราชการครั้งแรกที่สภ.เมืองเลยนะครับ
ทีนี้ในงานกู้ภัยผมก็ไม่ได้ทิ้ง
มันก็ยังอยู่ในจิตวิญญาณของผมอยู่นะครับ
ทุกครั้งที่มีเหตุ บางที ผมก็ถอดแค่เสื้อ

ถอดครึ่งท่อน บางทีก็เผลอพกปืนไปบ้างนะครับ
ก็ออกไปจนจนชาวบ้านเขาบอกว่า กู้ภัยพกปืนมาเก็บศพ
ว่างั้นแต่ พอเขามารู้ทีหลังว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยก็เลย
เขาก็เลยชื่นชมนะครับ

ถูกต้อง โอ้โหต้องปรบมือให้เลยจริงนะคะ ทำด้วยใจไง
ก็เป็นคนที่คิดดีทำดีสม่ำเสมอแบบนี้
สิบตำรวจโทสุธีรดลแสนนางชน
ก็เลยได้ใจประชาชนกันไปเลย
และถ้าหากบ้านเรามีตำรวจที่คิดถึงส่วนรวม